รายการของโครงการเก้าคนละเก้า

โครงการเก้าคนละเก้านะคะ
แต่จะบอกว่ามีอีกหนึ่งกลุ่มเหมือนกัน

เขาบอกว่าขอวิ่งในเส้นทางที่
พี่ตูนเนี่ยอาจจะไม่ได้ผ่านอาจจะไม่ได้เข้าไปถึงเพราะฉะนั้นพี่เขาขอจะเก็บส่วนเล็กส่วนน้อยตรงนี้มาให้ด้วยนั่นเองนะคะ

บอกว่าจะขอวิ่งในเส้นทางที่ตูนและคณะมาไม่ถึงก็คือฝั่งภาคตะวันออกค่ะ
แล้วก็จะนำเงินบริจาคที่ได้มาทั้งหมดนะคะมอบให้กับทางอำเภอ
เพื่อดำเนินการสมทบทุนให้กับโครงการเก้าคนละเก้านั่นเอง

ล่าสุดค่ะวันนี้พี่เชษพร้อมด้วยพี่อ่ำอมรินเขาได้เริ่มออกสตาร์ทวิ่งตั้งแต่ตอนแปดโมงครึ่งค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะบริเวณหน้าหอพระพัฒน์ ขออภัยค่ะ
บริเวณหน้าหอพระพนัทบดีอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนี่แหละค่ะ
เป้าหมายในการวิ่งวันนี้รอบเมืองพนัฐนิคมเป็นระยะทาง สิบ กิโลเมตรละกัน
ตั้งใจว่าจะหาเงินบริจาคช่วยสมทบให้ได้จำนวนสี่แสนบาทค่ะ
ซึ่งจากการคาดการณ์ด้วยสายตาของผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีในพื้นที่นะคะ
บอกว่าตอนนี้น่าจะมากกว่าจำนวนเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้แล้วค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนพี่เชษเองจะวิ่งหารายได้อีกครั้งที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าหลายกลุ่มหลายฝ่ายรวมไปถึงหลายคนบันเทิง
แล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยพร้อมใจกันช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกับโครงการเก้าคนละเก้าครั้งนี้อย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวค่ะ